พูดถึงพอชดิฉันก็นึกถึงพระเอกคนนี้

คือก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือ
ด้วยความว่ารูปร่างของพอร์ตก็อบนิดนึง
แต่พักหลังเขาก็กลับมาดูแลตัวเอง

แล้วก็ฟาดไปละคร๓เรื่องรวด
และนี่นะคะเห็นงานแน่นแบบนี้เรื่องหัวใจไม่เคยบกพร่องจ้า
เก่งเก่งในเรื่องของการแบ่งเวลาทำงานก็รับผิดชอบดี
เวลาให้แฟนก็ต้องจัดการให้เรียบร้อยนะคะกับสาวเกรสนะคะตอนนี้ชีวิตรักแฮปปี้ดีค่ะ
ปกติครับก็เดี๋ยวได้ไปกิน
น้องสาวของคุณกิฟต์ออลีที่เคยมีข่าวกันนะคะ
ก็ยังรักเอยกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ

ยี่ห้ายี่หกเองคุณผู้ชมแต่ด้วยความที่รูปร่างหน้าตาแล้วการอยู่ในวงการ
มาสักพักหนึ่งหลายคนเลยคิดว่า อยู่นานเนอะ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะอ้วนผอมค่ะ